นักโทษแหกคุกที่นนทบุรีจับได้หรือยัง

หลังจากที่หลบหนีไปอยู่ป่าละเมาะ

ของแผลไส้ติ่งที่ตัวเองไปผ่าไม่ไหว

ท้องไปด้วยกุมท้องน้อยไปด้วยวิ่งหนีไปด้วยไม่ไหว

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ถ้าก้มยิงนะถ้าก้มยิง
ชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง

ชูมือไว้อย่างนั้นแหละชูมือไว้อย่างนั้นแหละ เยี่ยม

แต่วิ่งมาวิ่งหนีขนาดนี้

ใช่ค่ะก็เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายชัยพรเขียวสะอาด
หรือบีอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
ก็จับกลุ่มตัวได้ขณะที่หลบหนีไปอยู่ในป่าละเมาะ
ซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด แยก สามสิบแปด
แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักศรีกรุงเทพ

นายชัยพรหลบหนีไปหลังจากที่ถูกจับกลุ่มในคดีลักทรัพย
ที่โรงเรียนวัดละหารตะมนต์ละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ทรัพย์สินไปเยอะเลยค่ะทั้งทองรูปภัณฑ์เครื่องเพชรเงินสด
มูลค่ารวมประมาณสองล้านบาทตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ก็ถูกจับกลุ่มคุมขังแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมไม่นานมานี้ค่ะ
นายชัยพรป่วยไส้ติ่งแตก เจ้าหน้าที่เรือนจำก็เลยนำตัว
ส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า คือเขาถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำ
จังหวัดนนทบุรีนะแล้วก็พอเขาเป็นไส้ติ่งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พาไปโรงพยาบาล ค่ะไปผ่าตัดไปรักษา
แล้วก็นอนพักฟื้นที่โรงพยาบาล ในขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้า
ทั้งเฝ้าแล้วก็ใส่โซ่ตรวนข้อเท้าทั้งสองข้าง
ล็อกติดไว้กับเตียงคนไข้เพื่อป้องกันการหลบหนีนะคุณนะ
แต่พอมาถึงคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ตัว เนี่ยค่ะ
นายชัยพรเขามีวิธีการยังไงถึงหลบหนีออกมาได้
เขาอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำสับเปลี่ยนเวรนะคะ ครับ
ก็เอาใส่ช่วงนั้นแหละหลบหนีออกมา
แต่อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่าไหนบอกเจ้าหน้าที่คือ
มีการใส่โซ่ตรวนข้อเท้าล็อกกุญแจอะไรไว้
ทำไมช่วงนั้นถึงไม่มีพันธนาการแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมพอเขาหลบหนีมาแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่า นายชัยพรเนี่ย ไปเดินอยู่ในซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็พยายามที่จะเอาตัวรอด
ด้วยการที่จะไปหาลูกสาวไปขอเงินหนึ่งพันบาท
แล้วก็จะหลบหนีไปตามบ้านญาตินะคะแต่ก็อย่างว่านะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ
คือเจ้าหน้าที่เขาสืบทราบแล้ว
ว่ามีญาติอยู่แถวนี้นะฮะก็เลยไปดักรออยู่แถวนี้นะ

แต่คุณผู้ชมเขาก็พักเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ทีนี้จะออกไปหาซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
ช่วงนั้นแหละค่ะที่มาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจอปุ๊บเขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีเข้าป่าข้างทาง
แต่ด้วยเพราะเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมายังไม่แข็งแรงค่ะ
ก็เลยสุดท้ายต้องมอบตัวให้ตำรวจรีบจับไปนะคะ
ตำรวจก็ใช้วิธีการในการจับกลุ่มด้วยการเดินหน้ากระดานนะ
ในช่วงของการปิดล้อมบริเวณป่าละเมาะที่เขาไปหลบเนี่ยนะคะ

หลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะพาตัวนายชัยพรเข้าห้องขัง
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ในวันนี้นี่แหละค่ะยี่สิบสี่ตุลาคม
เขาสารภาพนะตอนหนีออกมาจากโรงพยาบาลได้เนี่ย
ก็ไปหาลูกสาวขอเงินมาพันหนึ่งเอามาไว้ใช้ชีวิต
แล้วก็จะไปหาญาติญาติก็ไม่ยอมช่วยเหลือ
ก็เลยต้องเดินโซซัสโซเซอยู่แถวซอยนะฮะ

หนียังไงสุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้อยู่ดีนะคะ